แต่ว่าเรื่องราวต่อไปที่อยากจะฝากและเล่าสู่กันฟัง

เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม
กรกฎาคมโรงเรียนก็เตรียมจะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันมีเรื่องของการรณรงค์

ปักชื่อนักเรียนลงบนชุดนักเรียน

ใช่แล้วค่ะเพราะว่ามันมีข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เพราะเขากลัวว่าจะมีผู้ไม่หวังดีแอบไปสืบประวัตินะคะ
คือทางเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ

เพราะว่าสมาชิกเฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปพบภาพในหนังสือเก่า
เป็นภาพถ่ายของอดีตนักเรียนคนหนึ่ง
แล้วพอเอาชื่อของเด็กในภาพไปค้นหาข้อมูล
กลับตกใจเพราะพบว่าเกิดคดีสะเทือนขวัญกับเธอก็คือ
ถูกทารุณกรรมแล้วก็ทรมานนะคะ
หลังจากที่โพสต์ออกไปเนี่ยก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
โดยส่วนใหญ่เห็นด้วยนะกับการให้ยกเลิกการปักชื่อนามสกุลบนชุดนักเรียน
เพราะว่ามองว่านอกจากเรื่องของความปลอดภัยแล้ว
ปักชื่อบนชุดนักเรียนนะคะคุณผู้ชมมันมีค่าใช้จ่าย
ใช่ไหมเวลาเปิดเทอมใหม่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพาไปซื้อชุดนักเรียนใหม่
ซื้อเสร็จก็ต้องไปปักชื่ออีกทุกอย่างก็เป็นค่าใช้จ่ายหมด
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาส่งต่อชุดหรือบริจาคชุดนะคะ
มันไม่สะดวกไงฮะเพราะว่าต้องมาเลาะชื่อออกหรือว่าเสื้อผ้ามันก็จะไม่สวยงาม
กรณีการเจอรูปปริศนาในหนังสือมือสอง
พอไปตามสืบแล้วทำให้ทราบว่าเจ้าของภาพตัวจริงมีคดีอยู่
ก็เลยทำให้กลับมาคิดทบทวนว่าการปักชื่อดีจริงหรือเปล่า
เพราะว่าปัจจุบันนี้การสืบค้นอะไรมันง่ายใช่ไหมล่ะคุณมันอาจจะเกิดอันตรายต่อเด็กนักเรียนไหม
เขาก็มองว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ควรจะนำกลับมาพิจารณานะคะ
แต่ว่าในส่วนของการดำเนินการก็จะต้องมีการฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนแล้วก็รอบด้านก่อน
คือเรื่องนี้ยังไม่เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงศึกษาธิการต้องทำเป็นนโยบาย
เพราะว่าตัวเขามั่นใจว่าผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนี้สามารถตัดสินใจได้ในเรื่องนี้
เพราะว่าเอาจริงนะบางโรงเรียนเขาไม่มีการปักชื่ออยู่แล้ว
อย่างโรงเรียนเราเนี่ยตอนเด็กก็ดิฉันอย่างนี้ไม่มีการปักชื่ออยู่แล้ว
คุณไม่มีใช่ไหมแต่ของผมเนี่ยมีสมัยผมยัง อย่างที่บอกอะค่ะว่าผู้อำนวยการสามารถตัดสินได้ว่าว่าโรงเรียนจะไม่ให้มีการปักชื่อหรืออะไรก็คือ
จะมีพวกเป็นเข็มหรือว่าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะแค่สัญลักษณ์อักษรย่อของโรงเรียนแบบนี้ก็มีเหมือนกันก็คือมีการส่งต่อแบบเสื้อผ้าให้กับรุ่นน้องได้อย่างเงี้ย